ไปดูอีกเหตุการณ์นะฮะเป็นความคืบหน้านะครับ
จากอุบัติเหตุที่มีกระบะเนี่ยชนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
แล้วปรากฏว่ามีเด็กอายุสิบสี่ปีสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้อง

แล้วก็ยังมีเพื่อนอายุสิบสองที่ซ้อนท้ายมาเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมบาดเจ็บสาหัสคนขับกระบะนั้น
สุดท้ายคือตัดสินใจทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีไปในความมืด
ล่าสุดนะครับเข้ามอบตัวแล้วฮะ
ตำรวจสภ.บ่อทองครับไปตรวจสอบอุบัติเหตุที่ชลบุรีนะครับ
เนี่ยนะฮะกระบะชนมอเตอร์ไซค์

ใช่ในพื้นที่ตะบนเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ
แล้วก็เจอผู้เสียชีวิตสองคน
เป็นลูกพี่ลูกน้องครับอายุสิบสี่เท่ากันนะครับ
คนหนึ่งเป็นผู้ชายคนเป็นผู้หญิงนะครับ

ครับก็คือเพื่อนที่ซ้อนมาด้วยเป็นเด็กหญิงอายุสิบสองนะฮะ

คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่ากระบะนั้นขับมามุ่งหน้านะครับ
เข้าตัวอำเภอบ่อทองชนกับมอเตอร์ไซค์ครับ
จากนั้นกระบะก็ลากมอเตอร์ไซค์ โอ้โหครูดไปกับถนนนะฮะ
แล้วก็คนขี่คนซ้อนเนี่ยนอนหมดสติอยู่กลางถนน
ถ้าฟังจากที่ทาง ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะฮะ
บอกว่ากระบะวนรถกลับมาดูเหตุการณ์แล้วก็เหยียบเด็กซ้ำอีกด้วยครับพี่เต้นคุณผู้ชม
ก่อนจะมีการจอดรถนะครับทิ้งไว้
หลังจากนั้นก็วิ่งหนีไปในความมืดครับ
ทีนี้ชนชนเสร็จแล้วปุ๊บ
ตอนน้องเขาขี่ไปเห็นรถกระบะ
ตีกลับมาเหมือนจะเหยียบน้องคนนั้นซ้ำอันนี้คือเราเห็นอยู่ข้างในเลย
ตีกลับมาแล้วก็ชนน้อง
ล่าสุดครับในวันนี้ทางผู้สื่อข่าวนะฮะลงพื้นที่ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ไปเจอภาพก็คือว่าเป็นลักษณะคือเป็นทางร่วมทางแยกนะครับ
ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างแล้วก็สอบถามตรงแถวนั้นเนี่ย
นี่อันนี้ตอนกลางวันนะนี่กลางวันตอนเกิดเหตุคือช่วงกลางดึกเลยนะครับ

ไปพบรถกระบะและรถมอเตอร์ไซคันที่เกิดเหตุ
จอดอยู่ที่โรงพักตำรวจให้ข้อมูลบอกว่า
คนขับกระบะติดต่อขอมอบตัวแล้วนะครับอ้างว่าไม่ได้หนีฮะ
แต่ว่าที่หายไปในความมืดเนี่ยเพราะว่ากลัวว่า
ญาติของผู้เสียชีวิตจะรุมประชาธรรมครับ
ก็เลยขอไปหลบหลบที่ไหนหลบในป่าก่อน
แต่ยืนยันว่าจะรับผิดชอบทั้งหมดฮะเนี่ยฮะล่าสุดก็ มาแล้วนะ
สำหรับคนที่ขับรถชนนะครับแต่ว่าน้องก็เสียชีวิตไปสองคน
ครอบครัวนะครอบครัวเดียวกันด้วยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อายุเท่ากันนะคะสิบสี่ปี